อีกแล้วว่ามา
มีสาวหมวยอยู่นางนึงนะคะ

ปากเบิร์นหน่อยเพราะว่าเมาเพิ่งไปฉีดปากมา
ติดเงินเพื่อนอยู่แปดแสนบาท
เจอหน้าก็ทำแบบว่าโอ้เหมือนคนไม่รู้จัก
แรงไหมอะไรอย่างเงี้ย โอ้นะคะ เฮ้ย

แล้วก็โทรหาเนี่ยก็ไม่ยอมรับสายด้วยนะ
แหล่งข่าวเนี่ยเขาเมาส์ให้บันเทิงไทยรัฐฟังอีกนะคะ
ว่าชีนะมีพฤติกรรมติดรวย
ขับรถมินิชอบตีซีไฮโซ
ตอนแรกก็นึกว่ามีฐานะเพราะเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าแบรนด์เนมไปหมดนะคะ
แหมก็มีคนจับพิรุธว่าตอนหลังนี่แหละว่าใช้ของก๊อปเกรดเอ

สงสัยไปซื้อจากร้านเดียวกับไอดอลสาวผู้นิยมของปลอม
โอ้โหนะคะเอานะคะเอานะอันนั้นนะเรื่องของเขานะคะ
แต่ที่ต้องเมาก็คือดาราสาวขาวโบ๊ะคนนี้นะ
ยืมตังค์ไฮโซเจ้าของธุรกิจคนหนึ่งนะคะ
ที่เป็นเจ้าของคลินิกดังที่อ้างกับใครต่อใครว่าสนิทสนมกัน
ไปทำศัลยกรรมเติมปากให้สวยเจอตามเทรนด์แองเจลิน่าโจลี่
ปากเบิร์น เออปากเบิร์นค่ะตอนนี้สวยแล้วนะคะก็สวยมาปีกว่าแล้ว
โทรทวงตังค่าทำปากประกอบกับค่าที่ยืมเวลานะไปกินข้าว
เบ็ดเสร็จเนี่ยแปดแสนไม่ยอมจ่าย
โทรไปเนี่ยก็ไม่รับนะคะเจอกันตามงานก็ไม่รู้จักกันแบบนั้นนะคะ
โถใจหนอคนเรานะคะหากดาราสาวปากเจอรู้ตัวนะคะ
รีบเอาเงินมาคืนเพื่อนนะไม่งั้นมีฟ้องนะจ๊ะ
เอาซิลิโคนคืนซะเลยนี่เขาว่ากันอย่างนั้นเลยนะ
ติดกันแปดแสนแล้วเจอตามงานทำเป็นไม่รู้จัก
ไม่รู้จักโทรไปนี่ก็ไม่รับโอ้ใครนะ
แหล่งข่าวเขาเมาให้บันเทิงไทยรัฐฟัง
ถ้าใครรู้ตัวตอนนี้นะคะก็รีบคืนเขาไปก่อนที่ข่าวเนี่ยมันจะดัง
เออเดี๋ยวเราต้องไปสืบในโซเชียลดูสิว่า
เดี๋ยวมีความคืบหน้าเดี๋ยวก็มาอัปเดตกันอีกทีก็แล้วกันนะคะ